แต่เรื่องที่ใหญ่ที่จะพาต่อไปเป็นเรื่องของน้ำใจที่ยิ่งใหญ่

มีคนใจดีจัดแจกกันแบบจุกเลย
มาถึงสี่ตันสี่พันกิโลกรัม

หน้าบริษัทรถบ้านภูมิเจริญจำกัดอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์
นายสุวัฒนชัยและนางปิยาพัฒน์อุปพันธ์หรือเสียยงและเจ๊กอง
เจ้าของบริษัทค่ะเขาพาพนักงานกันมา
ช่วยกันแจกปลานินสดจากเขื่อนลำเปล่า
ให้กับพี่น้องชาวกาลสินกว่า สี่พัน กิโลกรัม
คุณเยอะมากเลยนะหรือว่าสี่ตันนั่นเองนะคะ
คือเอามาแจกแบบนี้เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ต่อสู้โควิดไปด้วยกัน
แล้วก็ต้องเห็นอกเห็นใจคนที่แหมลำพังว่าจะกินข้าวแต่ละมื้อ
ก็ยากเย็นเหลือเกินนะคะและแน่นอนว่าตลอดทั้งวัน
ก็มีชาวบ้านมาทยอยรับกันเยอะเลยมีมาทุกเพศทุกวัยเลยเห็นไหมคะ
รับปลากันไปคนละตัวนะจ๊ะตัวหนึ่งเนี่ยคุณไม่ใช่ปลาตัวเล็กนะ
บอกก่อนนะปลานินตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยถือไม่ดีมีถุงขาดนะคะเห็นไหม
กลับไปเนี่ยตัวใหญ่นะจ๊ะนี่เอาไปดูกันต่อนี่บางคนตกใจหนุ่มน้อยคนนี้
ตกใจได้ปลา ปลา มันยังสดอยู่ มันยัง ดิ้นอยู่ตกใจกลัวถือปลาไปไม่ถึงบ้านเดี๋ยวแม่ว่าโอ้ ย มันดิ้น เลยจ้ะ
ค่อยเดินไปนะลูกนะแต่ว่างานนี้รับประกันว่าได้ปลากลับไปแล้วปลอดภัยหายห่วงด้วย
เพราะเขามีเจ้าหน้าที่มาดูแลอำนวยความสะดวกค่ะ
เรื่องของความเป็นระเบียบเรื่องของการคัดกรองสุขภาพแบบนี้นะคะ
ยังไงก็ขอบคุณเสียยงกับเจ๊กองด้วยนะที่มาร่วมแบ่งปันน้ำใจให้คนไทยกันในวันนี้นะคะ
แล้วก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเราอิ่มอกอิ่มใจไปด้วยเลยทีเดียวคุณเห็นไหม
ตรวจวัดไข้ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยมานะ
แบบนี้ก็ได้รับกันไปทั่วหน้าค่ะ

เพราะฉะนั้นทำดีแบบนี้ก็ทำดีกันต่อไปด้วยนะคะ